ตรงปกอีกแล้วค่ะคุณผู้หญิงท่านหนึ่งเตรียมจะซื้อแอปเปิ้ล

สั่งซื้อมาจากเฟซบุ๊กโอ้โหหน้าเพจนี่ยังสดยังสวยเลยอะค่ะ
แต่ปรากฏว่าพอซื้อได้ของจริงมามันไม่ตรงปก
โอ้โหนี่ขนาดว่าดูแค่คลิปผิวเผินนะ
เดี๋ยวโฟกัสให้เห็นทีละลูกทีละลูกเลยทานโทษนะคะ
เน่าช้ำดำแบบนี้เกือบทุกลูก

ใช่พี่เบิร์ตนี่ไง

อันนี้ยังเป็นภาพคลิปวิดีโออยู่อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
โอ้โหเสียเงินแล้วเจ็บใจอะ

นึกออกไหมคะไหว้บรรพบุรุษตรุษจีน
คุณอารีสังทองค่ะที่ตกเป็นผู้เสียหายนะคะ
นี่ถ่ายคลิปไว้ตอน เปิด ตอนเปิดกล่อง แอปเปิ้ลออกมา ค่ะ พี่ได้ สั่งซื้อไปทางเพจ เฟซบุ๊ก อะนะคะ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าสั่งซื้อแอปเปิ้ลมาจากเพจเฟซบุ๊ก
จำนวนหนึ่งรังหนึ่งรังเนี่ยสามสิบหกลูก
เพราะเห็นในโฆษณาเอาอีกแล้วไม่ตรงปกสดใหม่ให้เยอะ
คิดว่าแอปเปิ้ลเนี่ยสดใหม่เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหดูจากรูปมันดูดีนะ สวยจ้ะเออสวยแต่รูปจูบไม่หอมนะจ๊ะ
มีภาพคลังเก็บด้วยนั้น ดูดีนะดูน่าเชื่อถือนะคะ
แต่ปรากฏว่าพอแอปเปิ้ลส่งมาถึงเนี่ยนะคะ
พอแกะออกมาก่อนจะแกะดูก่อน
ระบุข้างกล่องบอกว่าส่งมาจากบริษัทที่ชนบุรี
พอแกะออกมาสามสิบหกลูกทานโทษค่ะ
เน่ากว่าครึ่งเน่าไปยี่สิบหกลูกใช้ได้เพียงสิบลูกเท่านั้น
ทีนี้คุณอารีทำไงต่อติดต่อกลับไปที่เจ้าของเพจเลย
ปรากฏว่าทางต้นทางเพจพูดจาไม่ดี
พูดจาไม่ดี ถูกกล่าวหาว่าไปต่อว่าเพจ อ่า เอา
คุณมาต่อว่าเพจใช่ไหมก็เลยจะไม่เคลมสินค้าให้
ทีนี้ ทำยังไงต่อตอนแรกเนี่ยพยายามตกลงกันแล้วนะคะสวย เหมือนที่ คุณโฆษณา
คือราคาเต็มมัน สามร้อยเก้าสิบ บาท ทางเพจบอกว่าจะชดใช้ให้ สองร้อยสามสิบ บาท
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณ คุณอารีบอกไม่ได้แบบนี้ไม่ได้นะคะ
หลังจากนั้นรู้ไหมคะทางเพจ ทำไง บล็อกคุณ อารีทุกช่องทางลงมาสิ ลงมาอย่างเงียบไปบนพื้นของคุณล่ะ
ท้ายที่สุดแล้ว คุณอารี ต้องแจ้งความ ค่ะ ถ้าเขาซื้อก็โอเคว่ายอมรับ ตาม ที่คุณส่งรูป สรุปว่าเปิดของปุ๊บแอปเปิลมันเป็นแอปเปิลเน่าแอปเปิลเสียแล้วก็ได้ติดต่อทางเจ้าของเพจไป ติดต่อไปปุ๊บเจ้าของเพจเขาก็บอกว่า เราอะพูดจาไม่ดีกับเขา เขาบอกว่าเขาไม่ให้เคลมทุกกรณีครับเพราะพูดมา
แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราไปด่าเขาเขาไม่เคลมให้ ทีนี้พี่ก็ไม่ได้ด่าเขาไปเลยสักคำเดียว แค่ถามว่าเราเปิดกล่องปุ๊บ
เราเจอของเน่าเนี่ยเราก็ต้องถามเขาว่า

คุณต้องตรวจตาก่อนส่งของให้ลูกค้า

ก็ไม่ได้พูดลักษณะอย่างนี้นะคะพูด

เปิ้ลเอาจริงมันไม่ได้เน่าเสียได้ง่ายเนาะ
แต่คือเน่าขนาดนี้คือเก็บไว้นานแล้วหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พอบางลูกมันติดเชื้อรา

กลายเป็นว่าเน่าเกินครึ่งทีนี้
นอกจากไปแจ้งความไว้ที่โรงพักเมืองนครปฐมแล้วเนี่ยนะคะ
คุณอารีบอกว่าเดี๋ยวจะร้องไปที่สคบ.
สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ
บอกว่าถ้าไม่ได้เงินคืนเนี่ยเดี๋ยวจะเอาให้เป็นกรณีตัวอย่าง
ต้องร้องเรียนต้องถึงโรงพักนะคะ